ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่ชายภูมิเนี่ย
ก็เลยส่งเรื่องมาขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะฮะ
ครอบครัวนี้ไปอยู่กันริมถนนสายชายภูมิศรีคิ้วนะครับ
ในพื้นที่บ้านโคงแพงพวยบ้านโคกแพงพวย
ที่ตะบนละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
เมื่อสักครู่นี้เป็นบ้านที่ไฟไหม้แต่ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ
ที่หลับที่นอนที่ทำอาหาร ไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลังไม่รู้จะอยู่ไหน
ถูกต้องเนี่ยต้องมาทำกับพ่งกับข้าวกินกันตรงนี้
ถามว่าที่ดินของใครไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ
คือครอบครัวนี้บอกไม่รู้เหมือนกันว่าที่ดินของใคร น้ำนี่ตักเอาจากทุ่งเนี่ย
ทำกับข้าวกันแถวนี้นอนกันแถวนี้ ห้าชีวิตนะฮะ ทั้งยายทั้งแม่
ทั้งลูกทั้งหลาน ถามว่าเกิดอะไรขึ้น บ้านไฟไหม้วอดทั้งหลัง
แล้วมันเกิดอะไรถึงไฟไหม้ ลูกชายคนโตของบ้านคลั่งยาเสพติด ค่ะ
จุดไฟเผาบ้าน จุดไฟเผาบ้านแล้วทำไมต้องหนีมาอยู่กันริมถนนแบบนี้
คือคนที่เป็นแม่ของลูกชายที่เผาบ้านเนี่ยบอกว่าตอนที่แจ้งตำรวจมาจับลูก
เพราะว่าเผาบ้านเนี่ยเห็นไหมฮะบ้านวอดหมดเลยเนี่ย
ตรงนี้ความจริงถ้าจะอยู่ตรงนี้ถามว่าอยู่ได้ไหมก็มันก็ต้องอยู่กันไปก่อนอะ
แต่อยู่ไม่ได้เพราะลูกบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตำรวจปล่อยตัวมาเมื่อไหร่นะ
จะกลับมาฆ่ายกครัวทั้งห้าคนเลย โอ้โหเลยไม่กล้าอยู่กันเลยอะ
ใช่เลยต้องหนีมาอยู่ริมถนน นี่ชาวบ้านเขามาเห็นนี่เขาก็ ค่ะ
ส่งเรื่องมาขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะครับ บอกว่าห้าชีวิตมาอาศัยตรงนี้
เพราะว่าไม่มีบ้านอยู่ถูกลูกชายที่เป็นธาตุยาเสพติดเผาบ้านจนวอดทั้งหลัง
แล้วพอแจ้งตำรวจมาจับยังขู่จะฆ่าทั้งห้าชีวิต
ถ้าเกิดถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำแล้วใครจะไปรอ อืม
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงไปติดตามเรื่องราวของครอบครัวนี้หน่อยนะฮะ
นี่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับครอบครัวนี้นะครับ
ครอบครัวโชคสิรินะ วันนี้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
บ้านที่ถูกเผาวอดนี่แหละนะ หลังจากที่ได้ไป สอบถามความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจ
แล้วก็พบว่าลูกชายเนี่ยถูกส่งตัวเข้าเรือนจำชายภูมิไปแล้วนะ
ก็เลยไม่กังวลว่าเดี๋ยวจะย้อนกลับมาแล้วจะมาฆ่าทั้งห้าคนอย่างที่เขาขู่เอาไว้นะครับ
เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันอีกทีนึงนี่ฮะ มาดูนี่แทบไม่เหลืออะไรเลย
โอ้โห คนที่ก่อเหตุเนี่ยคนที่เป็นแม่นะ
บอกว่าลูกชายชื่อนายประภาษณ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ตำรวจจับไปฐานวางเพลิงเผาทรัพย์ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำชัยภูมิแล้วตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคม
แม่ของนายประภาษณ์นี่ฮะนี่คือแม่นะครับชื่อนางนาฏ
แม่บอกว่านายประภาษณ์ลูกชาย
เมื่อก่อนคือเสาหลักของครอบครัวนะฮะ

แต่ตอนเด็กเป็นนักเรียนเนี่ย
คือเป็นนักเรียนแล้วเป็นนักกีฬาด้วยถึงขั้นเป็นนักกีฬาดีเด่นของโรงเรียนเลยนะ
ทีนี้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็คือตอนที่พ่อเสียนะพ่อตายด้วยโรคประจำตัว
แล้วพอเขามีภรรยา ภรรยาก็หนีไป ทิ้งลูกสาวไว้ให้คนหนึ่ง
ตอนนี้ลูกสาวเนี่ยคือหลานของแม่เนี่ยอายุสิบห้าแล้ว ทีนี้หลังๆเนี่ยลูกชายไม่รู้เป็นอะไร เครียดนู่นเครียดนี่หันไปพึ่งพายาเสพติด แล้วบางทีเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง บางทีพอคลั่ง
แม่ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มาคุมตัวลูกชายไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เป็นแบบนี้อยู่สามสี่รอบลูกชายพอไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ตำรวจปล่อยกลับบ้านกลับมาบ้านก็โกรธไม่พอใจแม่อีกที่แจ้งตำรวจมาจับ
วันเกิดเหตุที่เผาบ้านสองธันวาคมวันนั้นนายประภาสลูกชายมีอาการอยากยาอย่างหนัก
อยากยาเสพติดนั่งถือมีดอยู่ในบ้านเหมือนจะคลั่งด้วย
แล้วนี่ที่บ้านมียายยายอายุแปดสิบหกชื่อคุณยายล้วน
ลูกชายเนี่ยเดินไปหายายบอกขอเงินไปซื้อยาบ้าหน่อย
แต่หลานชายไม่พอใจบอกเงินตั้งเยอะแยะไปไหนหมดทำไมมีแค่นี้
ยายบอกว่าแม่เขาก็เอาไปซื้อของเอามาขายสิมันหมดแล้ว
ลากจอบไปทุบโอ่งน้ำของบ้านเป็นโอ่งขนาดใหญ่ด้วย
นี่ฮะเห็นไหมฮะ ทุบโอ่งจนแตกน้ำไหลออกหมดเลย
นี่แม่บอกทุบอย่างนี้เลย หลังจากนั้น เอาไฟแช็คมาจุดเผาบ้าน
แม่ยายเนี่ยลูกหลานญาติญาติเนี่ยอยู่กันห้าคนเนี่ยทำอะไรไม่ถูก
ได้แต่เห็นไฟเนี่ยมันลุกนะเผาบ้านทั้งหลังจนวอดหมดเลย
จนเช้าเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจหอบข้าวหอบของขี่รถซาเล้ง
หนีออกมาจากบ้าน แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัวลูกชาย
แต่ลูกชายเนี่ยตอนที่ตำรวจมาจับตัวเนี่ยขู่เอาไว้นะ
บอกเดี๋ยวถ้าปล่อยตัวมาเมื่อไหร่นะจะมาฆ่าทุกคนในบ้านเลย

คือว่าให้ให้เขาได้คิดได้ช่วงเวลาที่เขาติดคุกอยู่น่ะ
ว่าเขาให้ลงไปน่ะเพราะเหตุใด

ครอบครัวนี้ทันทีนะครับบอกให้ช่วยอย่างเร่งด่วนหนึ่งก็คือ
คือด้านของการเยียวยาสภาพจิตใจของห้าคนในครอบครัว
แล้วก็ให้ทางฝ่ายปกครองเนี่ย
ช่วยเร่งสร้างบ้านหลังใหม่ให้ด้วย
เอาสักให้เสร็จสักภายในเจ็ดวัน

อยู่กันก็ลำบากอย่างนี้ ลำบากจริง

คือทางการเขาสร้างให้นะฮะ
บ้านนี้เคยถูกไฟไหม้มาครั้งหนึ่งเป็นไฟป่า
ลามกันมาแล้วก็บ้านหลังนี้ก็ถูกไฟไหม้ไปด้วย

แต่คราวนี้ลูกชาย

เผาบ้านตัวเองเนี่ยฮะ